ฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเล่นน้ำกับช้างไปให้อาหารกับช้าง
แต่ว่าไปกับใครรู้ไหม ไปกับเหล่านายแบบหล่อๆทั้งนั้นนี่กล้ามนี่แน่นมากเลยจ ไปกับใครฮะ
จริงไม่ต้องพาคุณชนะไปเราไปกันเอง ไปเลย เออ
ไปไปนายแบบเนี่ยเขาแบบระดับโลกนะคะคุณไม่ธรรมดานะคะ
ให้ดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะนี่คือบรรยากาศที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
คือคักมากค่ะเพราะว่าพื้นที่นี้นะเต็มไปด้วยบรรดาผู้เข้าประกวดนายแบบระดับโลก
ซึ่งที่เห็นหนุ่มเขามาแอวเหนืออยู่เนี่ยเพราะว่าเขามาเก็บตัวทำกิจกรรมกันคุณผู้ชม
นี่คือกิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายให้เหล่าบรรดานายแบบเนี่ย
แต่งตัวด้วยชุดชนเผ่าปากาเกยอ
ก็มีแล้วก็ชมการแสดงต้อนรับจากเพลงชนเผ่าสาวชาวเขานะคะ
ฟังไปฟังมาเพลินทนไม่ไหวลุกขึ้นขยับแข้งขยับขา
เต้นตามกันไปเลยแล้วกันเนาะแหมสนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ
จากจะมีการต้อนรับด้วยเสียงเพลงแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่ทำร่วมกัน
อย่างเช่นการป้อนอ้อยให้คุณชนะ ป้อนอ้อยให้ช้างครับ ป้อนอาหารให้ช้างค่ะ
บางคนป้อนเสร็จปั๊บอุ้ยช้างน่ารักมากขอถ่ายรูปกับช้างหน่อยก็มีนะ
้อนอาหารเสร็จแล้วหลังจากถ่ายรูปกันเสร็จแล้วพากันไปอาบน้ำให้น้องช้างกันด้วย
นี่คุณกิจกรรมนี้ดูท่านุ่มเขาจะชอบเป็นพิเศษนะครับ
มีการผลัดกันอาบน้ำให้กับน้องช้างแล้วก็ผลัดกันถ่ายรูปไปมาแบบนี้
นอกจากจะเป็นการเก็บตัวที่สนุกสนานแล้วก็เหมือนว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอันดีงามของไทยเราให้กับชาวต่างชาติด้วย
แล้วก็เป็นเหมือนการโปรโมทการท่องเที่ยวไปในตัวคือประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ชาวต่างชาติเนี่ยเขารู้จักประเทศไทยรู้จักช้างไทยดีอยู่แล้วแต่ว่าแบบนี้มันก็ทำให้เขาได้ซึมซับวัฒนธรรมความเป็นไทย
แล้วก็ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวไทยอย่างแท้จริงคุณดูนะ
อบดูช้าง ชอบดูชาวต่างชาติเนี่ย ถามอะไรตอนนี้ล่ะกำลังเพลินเลยเอาภาพไปไหนแล้วคุณชวนคุย ฮะ พอแล้วดู แค่นี้พอแหมเจอเหล่าบรรดานายแบบหล่อๆจากต่างประเทศแต่ละคนนี่ คุณชนะคุณออกไปเลยตอนนี้ ฉันไม่อยากหันมาทางนี้เลยอะ
ตะกี้ ผมก็เคยไปประกวดกับเขา

นายแบบระดับโลกเลยกล้ามใหญ่ โอ้โหเนี่ย

ประกวดได้ไหมถามเขาเขาบอกอ๋อไม่ได้มาทำไม

ทำไมไม่ดูไม่ส่องกระจกตัวเองดูเรา